เอาเรื่องนะไว้ไว้ก่อนนะ

ช้า ไม่มาหาเรื่อง คุณมา

นี่ก็ถึงได้ล้วง

ไม่ใช่อย่างนี้เอากูล้วงนะกูล้วงนะ ไม่ใช่อย่าง นี้อ้าวอ้าว อย่า ยุ่งอย่ายุ่งใครอย่ายุ่งอย่ายุ่ง ไม่ยุ่งไม่ ต้องยุ่งเลย ใครไม่ต้องยุ่ง ทำไมไม่ออกไม่ทำที่ตัวยายแล้วเขา ก็เชื่อ ด้วย เขาบอกว่าเขา เขาบอกว่าเขาทำผู้ชาย ด้วยใช่ไหม ของขึ้นเลยยายสมของขึ้นเลย นะเขาบอกว่า ทำผู้ หญิง

นะของขึ้น พวกเนี้ย

ช่วยแค่สำเร็จความใคร่ได้อย่างเดียว พวกเนี้ย
มึงจะเอาอะไรในในตัวกูเส้นผมขนหน้าแข้ง ขน อะไรที่มึงต้องการ
กูให้หมดเลยแล้วมึงต้องทำให้กูตายหาเลยนะแต่อย่ามายิงนะ
นัดหมอปลามานี่พี่ได้ยินไหมคะ

จะพูดปากมีอะจะเอาปากมีอะพูดได้
เอาแล้วพี่พูดเรื่อง เมาหรือเปล่าเนี่ย

เช้าพี่ดูทีวีค่ะที่บ้านมีทีวีไหม

มาแถ อย่ามาแถเขาไม่ได้พูดเอาเรื่อง

เราไม่ได้มาหาเรื่องคุณเรามาทำคำท้า

หนูเต็มใจแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เต็มใจให้ล้วง

ไม่ใช่อย่างนี้ อ้าว อย่ายุ่งอย่ายุ่งใครอย่ายุ่ง อย่ายุ่งไม่ต้องยุ่งเลยใครไม่ต้องยุ่ง เขาก็เชื่อด้วย เขาทำผู้ชายด้วยใช่ไหม บอกชื่อเลยอย่าส่ง
ไม่ออกช่องมั้งเราฮะ

รับรู้ว่าพอมาแล้ว

รู้แต่เจอแต่คนเก่งแต่ปากไง

ท้าผมผมก็มาตามคำท้า นะ
เราไม่ได้บอกเราเราไม่ได้มาหาเรื่องเขา
เราก็มาพร้อมกับนักข่าวด้วย

คือถามว่าถ้าเราบริสุทธิ์ใจอะ ถ้าเราบริสุทธิ์ใจอะ
เราก็จะต้องอยู่รับดิ ใช่ไหม
คือมันไม่ใช่ว่า อยู่แบบนี้พอเรามาพิสูจน์
แล้วก็หลบหนีเราแล้วก็ให้คนข้างบ้าน
มาต่อว่าต่อยามต่อไถซึ่งผมว่ามันไม่ใช่
ทำไมคุณไม่มาแก้ให้กับสังคมมาเข้าใจ
ว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องหรือเปล่า
พูดไปอธิบายไป คุณก็ไม่รู้เรื่องหรอก
เพราะฉะนั้นผมไม่อธิบายผมขอเก็บไว้ในใจ
อยู่ที่หน้าอกนะของที่หน้าอกตีนั้น
คม จะเป็นพวกเหล็ก หรือเป็นหนังควาย ที่หน้าอกทำให้เราหายใจ
ในเมื่อใช้น้ำมนต์ ไล่ก็ไม่ออกใช้มีดจี้มีดไล่
มันก็ไม่ออกมีทางเดียวก็คือต้องใช้ฝ่ามือที่มีพลังนะ
ผมจะเรียกว่าพลังแล้วกัน ในการรักษา ถ้าผมพูดมากก็จะเหมือนเป็นการอุตริ
เพราะนั้นเขาเรียกว่าพลัง พอใช้มือขวาดึง มือขวานี่ดึง
แล้วอาการป่วยอาการเจ็บอาการแน่นมันหายไป
คุณคิดว่าคนป่วยอุปทานหรือว่ามันเป็นจริง